ติ๊กต๊อกของคุณคนนี้บ้างดีกว่าเขากำลังจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผีอะ
ลงติ๊กต๊อกก็ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม
หลังจากนั้นก็คือมาเช็คคลิปดูปรากฏว่าตอนเช็คคลิปนี่แหละ
เจออะไรที่ชวนขนลุกค่ะ

คุณชิสาค่อยเล่าเราไอ้วงกลมแดงนั่นมันคืออะไร
สังเกตเลยมือมือนะ

กวักกวักกวักมาดูต้นกล้วย

แต่สิ่งที่สงสัยต่อมาคือ
แล้วตัวกับขาอยู่ไหน

แต่ขาขาดณที่นี้นี่คือ

ไม่เห็นขาของคนถ่ายคลิป

ตั้งกล้องเอาไว้บนหน้าต่างห้องนอน
แล้วตัวเองก็ไปยืนในดงกล้วยที่อยู่หลังบ้าน

ล้งทำเป็นผีไงกวักมือเรียกแบบนี้
พอถ่ายเสร็จปุ๊บมานั่งเช็คคลิปปรากฏว่า
เจอเรื่องที่ทำให้ตัวเองขนหัวลุกก็คือว่าในคลิปเนี่ย
ไม่เห็นเงาลำตัวด้านล่างของเขาเลยแม้แต่น้อย

เขาก็บอกว่าเขาก็ยืนปกติก็แค่ซ่อนหลังต้นกล้วย
แต่มันต้องเห็นในความเป็นจริงมันต้องเห็น
เขาก็เลยสงสัยว่าอุ๊ยโดนผีบังตาเปล่า
ชาวเน็ตเองก็สงสัยเหมือนกันนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องลี้ลับซับซ้อน
มันยังไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้ ใช่ไหม
แต่ก็บอกเอาไว้อย่างนี้ว่าต้นกล้วยโดยเฉพาะกล้วยตานี
เขาก็ยังเชื่อว่ามันก็มีสิ่งลี้ลับอยู่

เอาพูดง่ายความเชื่อเรื่องของเจ้าแม่ตานี
อย่าไปท้าทายอย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงแบบนี้
สุดท้ายแล้วค่ะคุณก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ยังทำให้เป็นข้อสงสัยอยู่
ถ้าใครอยากดูให้ชัดหรือไปดูอีพีอื่นนะ
วักมือไหวแบบนี้แต่ว่าไม่เห็นตัว
น่ากลัวค่ะ ยังไง เออ
น่ากลัวสิขาขาดมันไม่ครบมันเล่นไม่ได้